ต้องยอมรับว่าได้รับความสนใจจากประชาชนจริงๆ
กรณีคุณหญิงไก่หรือว่าหญิงไก่
มีทั้งสายสืบโซเชียลและมีทั้งสายสืบ
ซึ่งเป็นตำรวจปกติพยายามหาข้อมูลช่วยกันอยู่ตอนนี้นะคะ

นายจ้างแจ้งความเอาผิดลูกจ้างนะคะฐานลักทรัพย์เรื่องนี้
หลายคนอยากรู้ว่าเอ๊ะเกิดขึ้นเพราะอะไรเกิด ขึ้นจริงหรือเปล่านะคะรวมทั้ง อืม
จะไปเกี่ยวพันกับการพิจารณาคดีของตำรวจอย่างไรบ้าง

มีคนสงสัยเยอะเลยครับเรื่องของหญิงไก่แน่นอนเป็นข่าวใหญ่
แต่ไม่กี่วันจากนี้ไปข่าวก็จะเงียบไป แต่เมื่อข่าวเงียบไปแล้วเนี่ยมีคำถามว่า
เรื่องนี้ได้ก่อให้เกิดอุทาหรณ์ที่จะต้องคิดต่อยังไง มีคนสงสัยเยอะกระบวนการยุติธรรมขั้นต้นในชั้นตำรวจ
เอ๊ะทำไม เมื่อมีใครไปแจ้งความสักคนหนึ่ง แล้วผู้ต้องหาก็จะต้องเข้าไปอยู่ในห้องขังเลยเหรอ
เอ๊ะแล้วทำไม นายจ้างคนเดียวไปแจ้งความว่าลูกจ้างขโมยของซ้ำๆซากๆมากี่คนกี่คนเจอแบบเดียวกันหมด
เอ๊ะเกิดขึ้นได้ยังไง ขอวิเคราะห์เรื่องนี้กันหน่อยเถอะครับ
เพราะว่ามันเป็นเรื่องที่คาใจมาก จริง ๆ แล้วเนี่ย
ตำรวจทำตามขั้นตอนอยู่แล้วล่ะครับ เมื่อนายจ้างใครสักคนหนึ่งไปแจ้งความว่าลูกจ้างขโมยข้าวขโมยของ
แล้วก็มีหลักฐานมีวีดีโอไปให้ดูด้วย ตำรวจทำอย่างอื่นไม่ได้หรอกครับ
ตำรวจก็ต้องไปเอาตัวลูกจ้างมา ถ้าลูกจ้างปฏิเสธ
ตำรวจก็บอกว่ามีหลักฐานจากนายจ้างเป็นอย่างนี้ฉะนั้นต้องไปสู้กันที่ศาล
แต่ก่อนจะไปสู้กันที่ศาลถึงศาลเนี่ย ตำรวจจะปล่อยลูกจ้างคนนั้นกลับเลยเหรอครับ
ไม่ได้ครับ ถ้าจะกลับไปได้
ก็ต้องมาประกันตัวเพราะตกเป็นผู้ต้องหาแล้วนี่ครับ
แต่ลูกจ้างที่ไหนจะเอาเงินมาประกันตัวได้ล่ะครับ ลูกจ้างก็บอกว่าไม่มีเงินประกันตัว
เมื่อลูกจ้างบอกไม่มีเงินประกันตัว ตำรวจก็ต้อง เอาตัวไปคุมขังไว้
เพื่อนำรอขึ้นศาล อาจจะขังที่โรงพักไว้ช่วงหนึ่ง
แล้วนอกนั้นก็ไปฝากขังกับศาล ศาลก็เอาไปไว้ในคุก
ในช่วงที่ดำเนินคดี ใช่หรือไม่ใช่ผิดหรือไม่ผิดไม่รู้
ต้องถูกคุมขังเอาไว้ก่อนเพราะ ไม่มีเงินไปประกันตัวนี่ครับ
ทำอย่างอื่นไม่ได้ตำรวจก็ทำตามหน้าที่
แต่ถ้ามีเงินประกันตัวออกมา ก็ประกันต่อตัวออกมา
ค่อยขึ้นศาลเป็นระยะระยะ ถ้าผิด มีหลักฐานว่าผิดจริง
สารก็ลงโทษ จำคุก ถ้าไม่มีจริง ศาลยกฟ้อง
แต่ว่าในกรณีที่ไม่ได้ประกันตัวเนี่ย ต่อให้ศาลยกฟ้องในทีหลัง
คนนั้นก็ไปอยู่ในห้องขังตั้งแต่วันแรกที่ถูกจับไปแล้วครับ
ถามว่าเรื่องนี้ตำรวจผิดไหมล่ะครับไม่ผิดตำรวจก็ทำตามหน้าที่
แต่ว่าเอ๊ะ ตำรวจควรจะตั้งข้อสังเกตอะไรมั่งไหมล่ะครับว่า
ทำไมนายจ้างคนนี้ลูกจ้างกี่คนกี่คน มาขโมยทรัพย์หมด
มันเกิดอะไรขึ้น ฉะนั้นดุลยพินิจของตำรวจควรจะมีไหมล่ะครับ
ถ้าตำรวจทำตรงไปตรงมาก็เรื่องหนึ่งแต่ถ้าตำรวจต้องตกอยู่ภายใต้
การสั่งการเกรงใจ
คนที่เป็นเจ้าของทรัพย์ ส่วนใหญ่ระหว่างลูกจ้างกับนายจ้าง
ตำรวจเกรงใจนายจ้างแง่ ถ้านายจ้างมีเส้นมีสายซะหน่อย
รู้จักนายตำรวจชั้นผู้ใหญ่ อย่างหญิงไก่
ในข่าวบอกว่ารู้จักสอสออ้างสอสออ้างตำรวจชั้นผู้ใหญ่
ตำรวจโรงพักจะทำอะไรได้ล่ะครับ ก็ต้องว่าไปตามนั้น
ที่ว่าคุณสานิท
จะสั่งสอบตำรวจประชาชื่น สอบในแง่ที่ว่า
คุณไม่ใช้ดุลยพินิษฐ์เลยเหรอ แล้วคุณต้องเกรงใจ
นายจ้างเกรงใจนางไก่ถึงขนาดว่า
ต้องดำเนินคดีหมดทุกรายเหรอ มันก็เป็นเรื่อง
ฉะนั้นถ้าเป็นอย่างนี้ ก็เป็นเหตุที่จะให้นางไก่ได้ใจ
เพราะถือว่ากี่รายกี่รายก็เจออย่างนี้
บอกกับลูกจ้างคนใหม่ว่าถ้าเธอไม่ยอมเห็นไหม
คนที่แล้วเนี่ยยังอยู่ในคุก
ฉะนั้นเธอต้องรับสารภาพ
ถ้าไม่รับสารภาพเดี๋ยวก็จะมีปัญหา
สุดท้ายลูกจ้างก็รับสารภาพ
แล้วเที่ยวไปบังคับขู่เข็นให้เขาไม่ต้องไปเปลินโปร
ผู้มีอิทธิพลในบ่อนอันนี้ก็ข้อหาค้ามนุษย์
ทำไมนางไก่ทำอย่างนี้ได้ล่ะครับ
ก็นางไก่เอาไปขู่ได้ว่าถ้าเธอไม่ยอมเห็นไหม
คนที่แล้วก็ยังอยู่ในคุก
ยังอยู่ในโรงพักยังถูกขังอยู่
ฉะนั้นกระบวนการยุติธรรมเบื้องต้นอย่างนี้แหละ
ที่ทำให้นางไก่ได้ใจ
สิ่งที่จะต้องพูดกันตอนนี้ก็คือว่า
ตำรวจซึ่งเป็นการยุติ
เป็นต้นทางของกระบวนการยุติธรรมเบื้องต้น
จะต้องเป็นที่พึ่งของคนถูกรังแก่ได้ครับ
ต้องมีคำวินิจฉัยต้องมีพิจารณาว่า
เป็นไปได้ไหมหลักฐานเพียงพอไหม ที่เอามาแจ้งเนี่ย
แต่ถ้าตำรวจตกอยู่ภายใต้อานัทอิทธิพลของนายจ้าง
ของคนที่อยู่เบื้องหลังนายจ้าง
อย่างกรณีของนางไก่อันนี้ลูกจ้าง

สิ่งที่พูดทั้งหมดก็คือกำลังจะบอกว่า
คนเราจะเป็นนายจ้างจะเป็นลูกจ้าง
จะร่ำรวยมหาศาลแค่ไหนจะยากจนข้นแค้นยังไง
สิ่งเดียวที่ต้องเท่าเทียมคือ
อยู่ภายใต้กฎหมายอันเดียวกันต้องเท่าเทียมกัน

คนรวยกับคนจนสิทธิไม่เท่าเทียมกันหรอกครับเรื่องหลายเรื่อง
แต่สิทธิทางกฎหมายอยู่ใต้กฎหมายต้องเท่าเทียมกัน
ไม่งั้นแล้วสังคมอยู่ลำบาก
เรื่องนี้จะเป็นอุทาหรณ์ต่อไปและจะคอยดูซิว่า
ผลการสอบสวนเนี่ย มันจะออกมาเป็นยังไง

ทำไมถึงมีท่าทีที่เรียกว่า
ไปตกอยู่ภายใต้อานัทของนางไก่ถึงขนาดนั้น
เรื่องนี้เป็นเรื่องที่ต้องทบทวน
เรื่องของนางไก่อาจจะจบไปวันพรุ่งนี้มรืนนี้
แต่กระบวนการยุติธรรมเบื้องต้นของตำรวจต้องทบทวนครับ
กระบวนการยุติธรรมนั้นมีสามขั้น

สารเป็นหนึ่งในอำนาจอธิปไตยเป็นเอกเทศ

อายการเนี่ยเป็นกระบวนการยุติธรรมเบื้องกลาง
เมื่อเดิมเนี่ยอัยการเป็นกรมอัยการสังกัดกระทรวงมหาดไทย
แปลว่าเป็นลูกน้องของรัฐบาล
ผู้มีอำนาจก็สั่งอายการได้

ตอนหลังเราเป็นสากลมากขึ้น
อายการก็เป็นสำนักอายการสูงสุด
ไม่ได้อยู่ใต้อำนาจของผู้บริหารประเทศแล้ว
มีความอิสระที่จะวินิจฉัย
อันนี้ก็ไม่มีปัญหา
แต่ในชั้นตำรวจสิครับเบื้องต้นเนี่ย
ตำรวจโรงพักยังต้องขึ้นอยู่สำงานตำรวจแห่งชาติ

พยายามแยกอำนาจสอบสวนออกมา

ผู้กำกับไม่สามารถสั่ง
พนักงานสอบสวนได้พนักงานสอบสวนต้องเป็นเอกเทศ
ใครมาสั่งก็ไม่ได้นั่นว่ากันโดยทฤษฎี
ใครมาสั่งพนักงานสอบสวนให้บิดซ้ายบิดขวาไม่ได้
แต่มาเมื่อไม่กี่วันมานี้
งานสอบสวนของตำรวจในโรงพัก ก็ถูกสลายไป

ในหลักการพนักงานสอบสวนยังมีอำนาจอิสระอยู่
แต่ว่าผู้กำกับก็ยังเป็นผู้บังคับบัญชา

คือเรื่องหนึ่งที่มีการปฏิรูปว่า
ระบบสอบสวนในชั้นตำรวจนั้น
ควรจะต้องปรับปรุงเป็นอย่างยิ่ง
มีฉะนั้นแล้วประชาชนก็จะตกเป็นเหยื่อ
ความไม่ยุติธรรมต่อไปอีก

ในการปฏิรูปตำรวจเนี่ย
เรื่องของพนักงานสอบสวน
เป็นเรื่องหนึ่งที่จะต้องแก้ไข
ก่อนหน้าโน้นเคยแยกกันออกมาว่า

จับเองสอบสวนเองส่งฟ้องเอง
แล้วจะมีอะไรมาคานความยุติธรรม

พ้นออกไปจากอ้อมอกตำรวจด้วยซ้ำไป

ในเมื่อเรายังทำขั้นนั้นไม่ได้
ในขั้นที่จะทำได้ตอนนี้ก็คือว่า

ในชั้นในชั้นต้น ที่ กรณีเกิดขึ้น

ถ้านางไก่ไม่อ้างผู้ใหญ่
ไม่อ้างตำรวจชั้นผู้ใหญ่
แล้วตำรวจในโรงพักมีวิจารณญาณเสียหน่อย
เรื่องนี้ก็ก็ก็ไม่ต้องเป็นข่าวเดือดร้อนกันถึงขนาดนี้

เพราะว่าเมื่อเขาไปแจ้งก็ต้องคุมตัวไว้
ไม่มีเงินไม่มีไม่มีปัญญาจะมาประกันตัว

แต่ว่าในกระบวนการยุติธรรม

เรื่องนี้ก็ไม่เป็นบาปเป็นกรรมกับลูกจ้าง

หยิบเรื่องนี้มาขีดเส้นใต้วันนี้ว่า
เรื่องนี้เรื่องนางไก่มันจะจบไปพรุ่งนี้มาลืนนี้
อย่างมากอาทิตย์หน้าข่าวก็เงียบ
แต่ว่าเรื่องที่จะต้องดำเนินการต่อก็คือว่า
จะต้องมีการปรับปรุงกระบวนการยุติธรรมเบื้องต้นในชั้นตำรวจ
หยิบเรื่องนี้มาเป็นอุทาหรณ์ว่า
ทำไมระหว่างคนมีเงินคนแอบอ้างผู้หลักผู้ใหญ่ กับลูกชาวบ้านตาดำ
ทำไมถึงเกิดเหตุอย่างนี้ขึ้น
เรื่องนี้ต้องตามกันต่อครับคุณกอล์ฟคุณดาวครับ
ในฐานะที่กระแสเกี่ยวกับการปฏิรูปวงการตำรวจกำลังมาเลยนะคะ
ตอนนี้ก็ดูเรื่องของเรื่องกระบวนการยุติธรรมกันสักหน่อยนะคะ
อย่าให้เรื่องนี้เลยตามเลยต้องเป็นอุทาหรณ์ครับ
และหลังจากนี้คดีจบไปบางทีอาจจะมีกรณีเหมือนกันแต่ว่าเรายังไม่รู้อื่นอีกนะคะ